คุณผู้ชมจะทำอย่างไรนะคะถ้าคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาอาศัยอยู่ห้องพักนี้มาสักพักนึงแล้วนะ
แต่เจอคนข้างห้องเข้ามาขโมยและสิ่งที่ขโมยเนี่ยบางคนบอก
มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะมาขโมยเครื่องปรุงค่ะ
แต่เขาเจอมาสองครั้งแล้วเขาก็มีความกลัวนะคะ
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปในช่วงที่ผู้ชายคนนี้มาขโมยเครื่องปรุงเอาไว้ด้วย
ผู้ชายคนนี้ตอบว่าอะไรดูคลิปค่ะ
อะไรเนี่ยคืออยากได้อะไรก็ต้องมาปีนเอาอย่างนี้เหรอพี่

คือผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ

เหรอ ขวากดให้ตาหน่อย

ก็ยังจะหันไปหยิบน้ำตาลเขาอีกอะ
ดูผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนข้างห้องค่ะ

ว่าคุณอัครเดชโตกำแพงค่ะเขาเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องคนข้างห้องเช่า
ปีนเข้ามาขโมยเครื่องปรุงรสทั้งผงปรุงรสน้ำตาลทรายเกลือน้ำปลา
ป่นน้ำมันพืชเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็เอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เขาตั้งคำถามไว้แบบนี้ค่ะเอายังไงดีนะกับคนข้างห้อง
เจอสองรอบแล้วนะคะมาขอน้ำตาล ทีมข่าวพูดคุยกับผู้ชายคนนี้
เขาเล่าว่าแม้จะอยู่ห้องติดกันแต่ตัวเขาเองเนี่ย
ใช้คำว่าเพื่อนข้างห้องนะแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
ไม่รู้จักกันส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็ยังสงสัยนะ
ตอนแรกเลยทำไมเครื่องปรุงมันหมดเร็วจัง
ครั้งแรกที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาขโมยเครื่องปรุงคือ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
ตัวเองกลับมาที่ห้องพักพบว่าเขาเอาขวดน้ำมันพืชมาถ่าย
เอาน้ำมันพืชของตัวเองไป หลังจากนั้นก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าของห้องพักนะคะ
และมีการตอบว่าอย่าทำแบบนี้อีกอยากได้อะไรให้ขอกันดี
พอยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมากลับมาที่ห้องอีก
ผู้ชายคนนี้มาอีกค่ะปีนเข้ามาจุดเดิมเลย
ขโมยน้ำตาลค่ะทีนี้พอสอบถามแล้วก็ตอบว่าชายคนนี้
เขาก็พูดเงียบแบบเหมือนสำนึกผิดอยู่นะ
แต่ก็ต้องเอาอะอยากได้อะขอน้ำตาลหน่อยขอน้ำตาลหน่อย
ก็ต้องพูดไปแบบนี้นะล่าสุดค่ะคุณอัครเดช
พาเจ้าของหอพักไปพูดคุยกับผู้ชายคนนี้อีกครั้ง
เป็นคลิปที่สองช่วงที่ไปพูดคุยขอให้ย้ายออกเนี่ย

รักของเขาเหรอ ไม่มีเงินซื้อ
ไม่มีก็ไม่น่าจะทำแบบนี้

มันก็น่าจะรู้อะไรดีอะไรไม่ดีมัน
ไม่มีก็ต้องขอ ไม่ใช่จะมารักเขาแบบนี้

เอาไงดี ก็ให้ย้ายออกอะครับ
เพราะว่าเตือนรอบนึงแล้วยังไม่ฟังนะครับแล้วที่จับได้นี่คือสองรอบแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้แล้วอีกต่อไปก็ไม่รู้เท่าไหร่
ส่วนเหตุผลที่ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงต้องมาขโมยเครื่องปรุงของเพื่อนข้างห้องฟังไปแล้วก็
น่าเห็นใจนะคะเขาตกงานค่ะตกงานมานานแล้ว
เงินก็ไม่ค่อยจะมีใช้เนี่ยนะคะเวลาทำกับข้าวก็เลยต้องไปอาศัยเครื่องปรุงจากเพื่อนข้างห้อง
แต่เพื่อนข้างห้องก็เคยบอกไงคะไม่มีอะไรก็มาขอดีไม่เห็นต้องมาขโมยกันเลย